อีกข่าวนี้ก็เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์เหมือนกันนะคะ
โดยตำรวจกองปราบรามได้บุกไปจับกลุ่มพระในจังหวัดอุดรธานี
หลังจากที่ได้ร่วมกับคารวาสแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
บอกว่าสามารถที่จะหาใบสมรสแล้วก็น้ำสังพระราชทานให้กับคู่บ่าวสาวได้ค่ะ
โดยตำรวจกองกำกับการสามกองบังคับการปราบราม
นำตัวพระคงศักดิ์กรุดพิสมัยไปทำพิธีลาศิกขา
กับเจ้าคณะตำบลหนองอ้อ จังหวัดอุดรธานี
และจับกลุ่มพร้อมนายอำนาจอรุณแสง
อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีตามหมายศาลอาญา
หลังได้รับร้องเรียนจากประชาชนให้ตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ต้องหากลุ่มนี้ค่ะ โดยมีการแอบอ้างบอกว่าสามารถจะจัดหาใบมงคลสมรสและน้ำสังพระราชทานให้กับคู่บ่าวสาวที่สนใจได้
แต่พอถึงวันจัดงานมงคลสมรส
กลุ่มผู้ต้องหาที่เหลือก็จะแต่งกายแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง
นำใบมงคลสมรสและน้ำสังพระราชทานที่ปลอมขึ้น
มอบให้กับคู่บ่าวสาวในงานมงคลสมรส
เบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียหายถูกหลอกในลักษณะนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ รายนะคะ
พันตำรวจเอกนิรันดร์ปิตกาศผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามบอกว่า
ทั้งคู่นี้มีพฤติกรรมแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงแสวงหาผลประโยชน์
ด้วยการร่วมกับผู้ต้องหาอีกหกคนแอบอ้างเป็นผู้แทนพระองค์
หลอกลวงผู้เสียหายให้หลงเชื่อ
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวข้องกับสำนักพระราชวังแต่อย่างใด
โดยสำนักพระราชวังไม่มีนโยบายนำใบมงคลสมรสไปเรียกรับผลประโยชน์กับใครในลักษณะนี้
เพราะผู้ที่จะได้รับพระราชทานใบมงคลสมรสและน้ำสังพระราชทาน
ต้องเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติเหมาะสมครบถ้วนตามระเบียบของสำนักพระราชวังเท่านั้นค่ะ